คุณผู้ชมครับ คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ยตอนนี้มีอยู่สี่คดีที่ต่างฝ่ายต่างฟ้องกันเอง
ฟ้องไปยังศาลเลยทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา
และต่างฝ่ายต่างก็บอกว่ามีหลักฐานสำคัญ อืม
หมวดจรูนที่มีทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ดูแลเรื่องคดีให้เนี่ยบอกว่ามีหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์
ของครูปรีชากับคู่สนทนาต่างที่เป็นหลักฐานชัดเลยว่า
หวยไม่ใช่ของครูปรีชาแน่ สี่พันห้าร้อย คลิป
แต่ทนายตั้มบอกว่าดันทำหล่นหาย กลัวคนจะเก็บได้
แล้วเกิดวันใดวันหนึ่งมันมีการเผยแพร่ออกไปขึ้นมาเนี่ย
แล้วฝั่งครูปรีชาเขาได้รับผลกระทบเขาเสียหายเดี๋ยวจะหาว่า
มีการเอาไปเผยแพร่เลยต้องไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะครับ
นี่เป็นภาพที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานกับพนักงานสอบสวน
หลังจากตรวจพบว่าแผ่นซีดีคลิปเสียงครูปรีชา สี่พันห้าร้อย คลิปที่อยู่ในซีดีหนึ่งแผ่น
ที่ตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ดึงมาจากการใช้ข้อมูลโทรศัพท์ของครูปรีชากับทุกคู่สนทนา
ซึ่งได้ไปขอคัดลอกมาจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีหวยสามสิบล้านปรากฏว่าได้ทำหายไป
ทนายตั้มบอกว่าเมื่อวานนี้ครับสองพฤษภาคม นำแผ่นซีดีใส่กระเป๋าเสื้อติดตัวไปทำธุระด้วย
จากนั้นก็แวะไปเดินตลาดกระทุ่มแบน กระทั่งพอกลับเข้าบ้านแล้วก็คลำที่เสื้อดูถึงรู้ว่า
แผ่นซีดีที่ใส่ไว้ที่กระเป๋าเสื้อหล่นหายไปแล้วบ้านทนายตั้มสำนักงานเขาอยู่แถวนั้น
ก็เลยไปแจ้งความที่สพกระทุ่มแบนนะครับ
นายตั้มบอกว่าพอรู้ว่าหายก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพราะหากใครที่พบเจอแล้วเอาไปเผยแพร่จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้
เนื่องจากคลิปทั้งหมดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
ตอนนี้คดีอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลแล้ว และที่สำคัญก็คือหากมีการเผยแพร่ออกไปนะ
ผู้ที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือครูปรีชา
นะครับก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าใครเก็บได้นะครับจะเอาไปเผยแพร่นะครับก็
ก็บอกแล้วกันนะครับว่าถ้าใครเอาเอาคลิปเนี่ยเก็บได้นะครับให้เอามาคืนนะครับ
แล้วก็ไม่ควรที่ไปเผยแพร่เพราะว่ามันเป็น หลักฐานของชั้นศาลแล้วนะครับ
ไปเผยแพร่เนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับถ้าเกิดใครเก็บได้เนี่ยก็ขอให้เอามาคืนแล้วกัน
คลิปคลิปตัวนี้มีความสำคัญมากแค่ไหนคะ
มีสิครับเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เป็นเสียงสนทนาของครูปีชานะครับ
แล้วมันเป็นจำนวนมากเลย กลัวว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปได้เนี่ยนะครับ
มันจะเกิดความเสียหายกับครูปีชานะครับก็เลยต้องมาแจ้งความไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าวันนั้นผมไลฟ์แผ่นมาทั้งหมดห้าแผ่นแล้วใส่ไปในกระเป๋าเสื้อนะครับ
แล้วไปเดินอยู่บริเวณตลาดปรากฏว่ากลับมาเช็คอีกทีนึงมันหายไปแล้วนะครับ
ก็กลัวว่ามันเนี่ยหายไปหนึ่งแผ่นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเก็บได้เนี่ยเดี๋ยว
กลัวว่ามันจะเผยแพร่ครับก็เลยมาแจ้งความเป็นหลักฐานนะครับ
เยอะเลยครับยังฟังไม่หมดเลยครับแต่ว่าเท่าที่ฟังดูนะครับ
ยังยังไม่เจอที่ซ้ำกันที่เคยเผยแพร่มาก่อนนะครับแต่ก็มีหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ว่า

ไม่เป็นไรทนายตั้มบอกว่าก็ไม่กระทบกับรูปคดีอะไรแต่ที่เป็นห่วงก็คือ
อย่างที่บอกแหละกลัวใครเก็บได้แล้วก็เอาเสียงเหล่านี้ไปเผยแพร่
มันอาจจะเป็นความผิดไงละเมิดอำนาจศาลด้วยเนี่ย
ถ้าใครเจอทนายตั้มบอกเอามาคืนหน่อยนะ

ใครที่เจอก็อาจจะนั่งฟังให้จบก่อนก็ได้ สี่พันห้าร้อย คลิป
นายตั้มบอกทนายเองยังฟังไม่จบเลย
น่าจะฟังสักเดือนหนึ่งถึงจะจบ